การนะคะที่ชนบุรีค่ะมีคนเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
รถกระบะคันหนึ่งโอ้โห ไม่รู้ว่าจะเรียกว่ารถหรือว่างูดีค่ะ
ขับสายไปสายมาเป็นงูเลื้อยเลยนะคะ

หลุดหลุดไอ้ ขับอะไรอะ

ว่าชนแล้วเนี่ย

มันเมาที่รัก อุ้ย อุ้ย
อุ๊ย

อก

โอ้ย ขี่เมา ค่ะแล้วอะเออได้เนี่ยค่ะป้ายทะเบียนผอพึ่งคอควายหนึ่งห้าหกเจ็ด ที่ ขี่กินเลนไปเลนหนึ่งนะ
เนี่ยค่ะโอ้โหขับแบบหวาดเสียวมากตรงหัวโค้ง

จะชนรถเก๋งอีกสองสามคันจนสุดท้ายเนี่ยค่ะ

ที่ที่ตรงนี้น่าจะเป็นแหล่งชุมชนเพราะว่ามีร้านขายของ
แล้วก็ถนนค่อนข้างแคบมีรถจอดเยอะ
ก็ไปเฉียวชนกับมอเตอร์ไซค์รับจ้างเข้านะคะ

ขับมาจากถนนเรียบมอเตอร์เวย์ดอนหัวล่อ
พอถึงชุมชนนาป่าช่วงตำบลนาป่าเนี่ยค่ะ
รถก็กินเลนไปอีกฝั่งแล้วก็สุดท้ายไปชนเข้ากับ
จักรยานยนต์รับจ้างที่สวนมาจนได้รับบาดเจ็บ
คนที่ถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยก็พยายามตะโกนเรียกให้จอดตลอดทาง

เลี้ยวขวาขึ้นถนนสุขประยูนมุ่งหน้าอำเภอเมืองชนบุรี

ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่ถนนเกิดเหตุเลยค่ะ
ไปถามผู้เห็นเหตุการณ์เขาก็บอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานเลยเก้ากุมภาพันธ์
เขายืนอยู่หน้าบ้านได้ยินเสียงรถบีบแตรยาว
พอออกมาดูก็เห็นกระบะขับเหมือนคนเมา
สุดท้ายก็ชนกับรถจักรยานยนต์รับจ้าง

นอกจากจะไม่จอดดูแล้วยังขับหนีไปหน้าตาเฉยด้วย
ไปสอบถามวินจักรยานยนต์รับจ้างที่อยู่ที่แยกท้องคุ้งนะคะ
ชื่อว่านายสินทรชนพันธาเป็นหนึ่งในคนขับวินระแวกนี้
เขาบอกว่ารถจักรยานยนต์รับจ้างที่ถูกชน

น่าจะเป็นคิวอื่นที่วิ่งมาส่งลูกค้า
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุก็รีบแจ้งตำรวจ
แล้วก็เพื่อนวินให้ช่วยกันตามหารถกระบะคันนี้แล้วค่ะ
ซึ่งวินเองเขาก็บอกเลยนะคะว่า
ตำรวจช่วยจับคนขับกระบะที่เมารายนี้ให้ได้โดยเร็วเถอะ

อาจถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ
ซึ่งทะเบียนเนี่ยเมื่อกี้เราได้ยินเขาพูดอยู่ในคลิป
ผอพึ่งคอควายหนึ่งห้าหกเจ็ดนะคะโตโยต้าวีโก้ค่ะคุณผู้ชม
ใครเจอนะแจ้งเบาะแสให้กับตำรวจด้วยนะคะ